เราไปดูเรื่องราวดีเรื่องราวของคนสู้ชีวิตกันหน่อย
เป็นเรื่องราวความรักของคุณยายแอ๋ว
ที่สู้ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวก็คือคุณจอย
หลังจากที่คุณจอยต้องออกจากงานเพราะมีปัญหาด้านสุขภาพต้องฟอกไต
คุณยายอ๋าวทำทุกทางค่ะเพื่อหาเงินมาผ่อนบ้านด้วย
เรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณยายแอ๋วเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
นั้นต้องเดินหน้าต่อ คุณยายแอ๋วเริ่มมาขายขนมครกได้ยังไง เพราะว่าลูกตกงานไงลูกป่วยแล้วตกงานก็เลยต้องคิดว่าถ้าจะขายก๋วยเตี๋ยวคงไม่ไหวแล้วอะงานมันเยอะและหนักเพราะว่ายายต้องไปตลาดเองต้องมานั่งตุ๋นไก่เองทำเองทุกอย่างไง
กลับมาบ้านงานหนักที่ในบ้านยายก็ต้องเป็นคนทำ

ยายทำไปก็น้ำตาไหลไปอะเนอะ
เพราะว่าถ้าลูกเราไม่เป็นอย่างนี้เราก็คงไม่ลำบากอะไรอย่างนี้
ทีแรกเลยเป็นมะเร็งที่ไตข้างซ้าย

ก็เลยตัดไตข้างซ้ายทิ้งแล้วก็เหลือไตข้างขวาข้างเดียว
ทีนี้มันมันทำงานหนักเพราะว่าพี่กินยาเยอะ

ยามันก็เลยมีผลกระทบทำให้ไตเสื่อม
จนกระทั่งปี หกสี่ ประมาณเดือนมีนา
แล้วอย่างนี้นี่ฟอกไตนี้เราต้องฟอกตลอดชีวิตหรือเปล่าครับ ใช่

พอเราเห็นว่าแบบคุณแม่เริ่มต้องกลับมามาทำงาน
ช่วงที่อายุเริ่มเยอะแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง?
ก็รู้สึกแย่นะแทนที่จะเป็นเราคอยดูแล

ต้องมาเริ่มมาเริ่มต้นใหม่มาเริ่มนับหนึ่งใหม่

สุดเลยอะแรกก็เครียดเครียดร้องไห้อยู่เรื่อยแหละยาย
ต้องเป็นเสาหลักให้ได้ แล้วอย่างค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยครับคุณยายเราต้องจ่ายอะไรบ้าง ก็เนี่ยทุกอย่างอะทั้งบ้านทั้งน้ำทั้งไฟทุกอย่างอะ
บางทีเมื่อก่อนเราเคยจ่ายค่าน้ำตรงเวลา

เก็บใช่ไหมล่ะ แล้วอย่างพวกค่าใช้จ่ายอะครับคุณยายเราใช้จ่ายพอเหรอครับ เป็นเดือนหนึ่งอะไร

ร้านนี้บางทีแกงเขาอะไรเขาก็ตักมาให้กินอะไรอย่างนี้

บ้านที่คุณยายอยู่ครับบ้านเช่าหรือว่าเราซื้อเอง

ได้มาห้าปีส่งมาห้าปีเขาก็ป่วย

ก็เอามาลงทุนพวกนี้เอามาทำรถพวกนี้
เหลือมาลงทุนขายของอีก
นี่ยายคิดเองปรับปรุงตัวเองมาได้ตลอดเลยลูก แล้วช่วงแรกๆที่คุณยายลองลองขายอะครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนั้นแย่ไม่ work เลย ไม่โอเค เพราะว่าไม้
หมดเลย ใช่มือใหม่มือใหม่มากไม่ใช่ใหม่ธรรมดาใหม่มาก ก็คือเราเป็นมือใหม่เนาะตอนนั้น ตอนแรกๆที่เรามาเริ่มขายครับเราเหนื่อยไหมครับคุณยาย เหนื่อยเหนื่อยมากเลยกลับบ้านไปนี่โหแย่เลยอะ ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับช่วงแรก โอ้โห
ไปถึงบ้านนี่แทบจะนอนแผ่เลยมัน
นอนไม่ได้เพราะงานยังมีก็ต้อง
ฝืนนะลูกต้องสู้ถ้าเราไม่สู้เราก็เดิน
ไม่ไหว คุณยายเคยคิดท้อกับชีวิตบ้าง เคยลูกแต่กลับต้องปรับตัวให้เร็วท้อไม่ได้
ถ้าเราท้อลูกเราจะกินอะไร

อะไรมันจะเกิดมันต้องเกิดใช่ไหม
ไม่รู้ว่ายายหรือลูกจะไปก่อนกันเท่านั้นแหละ
แล้วเราเป็นห่วงลูกขนาดไหน?
ก็ห่วงเท่าชีวิตของตัวเองนี่แหละห่วงมาก

คนที่กำลัง
ท้อแท้ในชีวิตเนี่ยเราลุกขึ้นสู้ยังไงบ้างครับ
ขึ้นมาสู้เถอะสู้ได้ทุกสิ่งอย่าง
ไม่ต้องท้อถอย มีน้อยกินน้อย

ชีวิตมีขึ้นมีลงนะลูก
ชีวิตมีขึ้นมีลงแต่ไม่ว่าอย่างไรเราก็ต้องสู้
คุณยายแอ๋วเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วนะคะ
ส่วนใครอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณยายแอ๋ว
คุณแม่ยอดนักสู้ก็ไปอุดหนุนกันได้
เพราะว่าคุณยายแอ๋วกับคุณจอยบอกว่าไม่อยากได้เงินบริจาคนะ
อยากให้ไปซื้อขนมครกกันมากกว่า
ร้านขนมครกโบราณของคุณยายแอ๋วอยู่ที่ซอยนวมินทร์เก้า
แขวงรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพนะคะ
คุณยายจะขายอยู่หน้าปากซอยตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
โทรไปก่อนก็ได้นะจองไว้ก่อนสั่งไว้ก่อน ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หก ศูนย์ ห้า สี่ สอง ค่ะ
ได้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณแม่
ทิ้ง ท้ายเดือนแห่งวันแม่เนาะ ค่ะ ค่ะ